พาไปดูข่าวนี้ค่ะหมาคาบกระดูกคุณอริยา
ธรรมดาหมาคาบกระดูก ใช่แต่อันนี้มันไม่ใช่กระดูกหมู ชอบแทะกระดูก
กระดูกไก่ครับมันเป็นกระดูกคนและกระโหลกคนค่ะ มันคาบกระโหลกมาเล่นน่ะ
ใช่ค่ะเนี่ยเนี่ยเป็นคุณหลอนไหมล่ะ ควรจะเป็นข่าวไหมอะคะ หลอนฮะ
ข่าวเนี้ย ใช่เอามาจากไหนนี่คุณผู้ชม เออกระโหลกใคร
ตำรวจสพบ้านบึงชนบุรีเนี่ยนะคะได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าเจอเป็นกะโหลกสวย
หัวคนเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของบริษัทเอกชนที่ตำบลหนองอีรุนบ้านบึงค่ะ
รีบไปตรวจสอบเลยและที่วางอยู่ใกล้ใกล้กับกระโหลกคนนะ
คืออะไรเป็นกระดูกใช่ไหมน่าจะเป็นน่าจะนะน่าจะเป็นท่อนขา
ความยาวของกระดูกชิ้นนั้นน่ะประมาณสักสิบนิ้ว
อยู่ใกล้กับที่พักของคนงานเอาจริงนะตอนที่ไปเจออะ
กลิ่นยังอยู่เลยค่ะยังเหม็นอยู่เลยคนที่ไปเจอเนี่ย
เขาบอกว่าก็หมามันวิ่งเล่นกันอยู่ดีมันไปคาบแท่งอะไร
ไม่รู้มาแทะแทะนี่ตั้งแต่ยี่สิบสี่มกราแล้วอะ
แล้วตอนแรกก็ไม่คิดหรอกว่าเป็นกระโหลกคนไงเพราะว่าเพิ่งผ่านตุดจีนมาใช่ไหม
ก็เข้าใจว่าเออเขาไหว้กันไหว้ก็เป็นหมูเป็นไก่เป็นเป็ด
ก็คงจะเป็นพวกกระดูกพวกนั้นนั่นแหละ จนแม่บ้านมาทำความสะอาดค่ะ
จะเอากระดูกตรงนี้ไปทิ้งแม่บ้านเนี่ยแทบช็อกเลยนะ
กระดูกนี้กระโหลกนี้ของคนค่ะแล้วตำรวจมาตรวจสอบแล้ว
ตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้นะว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นใคร
เดี๋ยวต้องไปไล่ดูก่อนว่าที่มีคนเคยแจ้งบุคคลศูนย์หายเนี่ย
ต้องไปตรวจสอบดูไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่หรือว่านอกพื้นที่
มีการประกาศตามหาไหมของญาติเนี่ยนะคะส่วนกระโหลกแล้วก็กระดูกที่เจอเนี่ย
ก็ต้องส่งไปพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลที่สถาบันนิติเวชก่อน ทีนี้วันนี้นักข่าวของเราค่ะ
ไปในจุดที่เกิดเหตุไปเจอไม่ได้เจอเพิ่มนะคุณผู้ชม
ไม่ได้เจอกระโหลกกระดูกเพิ่มนะแต่ไปเจอหมาจรหลายตัวเลยค่ะ
เพ่นพ่านอยู่ตรงหอพักคนงานรอบหอพักเนี่ยก็จะเป็นป่าย่า
ดูสิมันก็มามานอนอยู่ใต้ท้องรถแบบนี้
ไปถามพนักงานโรงงานคนหนึ่งคุณจอย
คุณจอยเล่าว่าไอ้วันนั้นน่ะเธอไม่ได้ออกมาดูหรอก

กระโหลกที่เจอคงจะไม่ใช่พนักงานหรอกมั้ง
เพราะว่าเพื่อนของคุณจอยยังอยู่ครบนะ
แล้วโรงงานเองไม่ได้แจ้งคนหายด้วย
หมาพวกนี้มันอาจจะไปฆ่าพวกกระดูกกระโหลกมาจากที่อื่นหรือเปล่า
ถามกู้ภัยอีกคนนึงละกันค่ะคุณผู้ชม
กู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงนะคะ
คุณสรุธนี่พี่คนนี้พี่เขาก็บอกว่า
ผมก็ไปถามคนแถวนี้นะว่าเอ๊ะมีใครสูญหายไหม
ก็ไม่มีนะตอนนี้เลยส่งกระโหลกไปที่สถาบันนิติเวชแล้ว
ถ้าเกิดใครที่ดูข่าวอยู่แล้วสงสัยว่าจะเป็นญาติของตัวเอง
ที่ศูนย์หายไปเนี่ยนะคะในพื้นที่บ้านบึงชนบุรีเนี่ย
ก็สามารถที่จะมาติดต่อได้นะคุณผู้ชมติดต่อไปได้ที่ศูนย์ศิลธรรมสมาคมบ้านบึง
แล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้อันนี้เราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้แล้ว
คุณผู้ชมหยิบมือถือมาค่ะถ่ายรูปหน้าจอไว้หรือว่าแคปหน้าจอมือถือเอาไว้เลยนะคะ
พบเป็นกระโหลกศีรษะ กระโหลกหนึ่งแล้วก็มีกระดูก
คาดว่าจะเป็นท่อน ท่อนของกระดูกขา ซึ่งอยู่บริเวณลานลานหน้าที่พักของ เอ่อ
พนักงานของเอกชนนะฮะก็เข้ามาตรวจสอบนะครับ สอบถาม ก็
มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะสอบถามนะครับทาง
พนักงานสอบสวนการพนักงานเองก็ไม่มีไม่มีใครหาย
ทางผู้ใหญ่บ้านหรือว่า ทางเจ้าที่ตำรวจในพื้นที่ก็ไม่มี
การรับแจ้งความว่ามีคนสูญหาย นี่พี่กู้ภัยบอกแบบนี้ไปถามผู้กำกับหน่อยค่ะ
ผู้กำกับสพบ้านบึงพันธุ์ตำรวจเอกทวีกุลแถลงค่ะ
ท่านก็บอกว่าตอนนี้นะให้ตำรวจไปเร่งตรวจสอบ
ตรงใกล้ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุแล้วก็ไม่เห็นนะ
ว่าจะมีแบบบุคคลแปลกหน้ามาป้วนเปี้ยนแถวนี้แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับแจ้งเรื่องคนหายค่ะ
มันอาจจะเป็นไปได้แหละว่ากระโหลกอันนี้ ครับ
หมามันไปฆ่ามาจากสุสานเพราะว่าสุสานเนี่ยก็อยู่ไกลจากจุดตรงเนี้ย
ไม่มากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้ต้องไปตรวจสอบจริงนะคุณผู้ชมว่าเอ๊ะ
เป็นกระโหลกที่ข้ามมาจากสุสานหรือเป็นกระโหลกที่แบบมีคนตายอยู่แถวนี้
แล้วหมามันไปข้ามมาเล่นแบบนี้ค่ะครับ